เช้าแบบนี้มีเรื่องต้องมาย้ำเตือนกันนะครับ
น้องเยาวชนหลายคนขับรถขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

นักเรียนคนหนึ่งอายุเพียงสิบสามปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วพอสมควร
แล้วก็มีรถตู้ขับรถแบบตัดหน้ากระทันหัน

ไปเจอร่างของลูกชายคุณผู้ชม

ที่ต้องสูญเสียลูกชายไปจากเหตุการณ์

ร้องไห้ปิ่มจะขาดใจโอ้โหคุณผู้ชม
เป็นลมล้มพับไปไม่รู้กี่รอบ

อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิรัศมีมณีรัฐ

เธอเนี่ยได้รับแจ้งบอกว่า

ธิรพงศ์ภูลสิริทรัพย์อายุเพียงสิบสามปี

แสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

เลี้ยวตัดหน้าแบบกระทันหัน

จนทำให้น้องชนเข้าไปอย่างจังสภาพ

เหตุเกิดบนถนนสายข้าวหลาม
หน้าเข้าบางแสนช่วงสะพานข้ามถนนมิตรสัมพันธ์ตำบลแสนสุขนะครับ
สอบถามคุณแม่ท่านนี้ก็บอกว่าเนี่ยนะมีลูกสามคน
เด็กชายธีรพงศ์นั้นเป็นลูกคนเล็กเรียนดี
วันหยุดก็จะออกไปทำงานที่ร้านอาหารทะเลเผาเพื่อหารายได้ช่วยครอบครัว
ที่สำคัญก่อนเกิดเหตุแม่พยายามเตือนแล้ว
ว่าอย่าขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านนะเพราะ
มันใกล้ค่ำแล้วเดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวรถชงรถชนกันไป เตือนแล้ว แล้วไม่คิดว่าคำเตือนนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นจริง ๆสุดท้ายเนี่ยลูกก็ไปประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะครับทางด้านของนายบุญ มืด ค่ะ ค่ะ
พอลงสะพานมาข้ามถนนมิตรสัมพันธ์
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้ว ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์วิ่งตามหลังมาด้วยความเร็ว
แล้วคงจะเบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนข้างรถตู้ที่กำลังจะเลี้ยวซ้ายอย่างจัง
ทำให้คนขับคนขี่เสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องตั้งข้อหาคนขับรถตู้นะครับ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือไม่รู้ว่ารถตู้เนี่ยเปิดไฟปุ๊บเลี้ยวปั๊บเลยหรือเปล่า
หรือยังไงหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ขี่มาด้วยความเร็วจนแบบเบรกไม่ทัน
เพราะว่าน้องเขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็สอบประคำได้แค่ฝ่ายเดียว
ใช่ค่ะแต่ก็อย่างที่รู้นะถึงแม้ว่าเราจะระวังแล้ว
บางทีคนอื่นไม่ได้ระวังมันก็มาตกที่เราก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตัวตลอดเวลาแล้วก็รอบด้านด้วย
แล้วก็อย่างที่คุณทัศนัยบอกเตือนน้องหนูด้วยนะครับ
ต่างจังหวัดเนี่ยเยาวชนขี่มอเตอร์ไซค์กันเยอะมาก
แล้วก็เกิดเหตุสูญเสียแบบนี้หลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ